น้ำแข็งเป็นคนอุ้มเลมี่หรือว่าให้พี่อาร์ตอุ้มเลมี่

ไปเที่ยวสวนสัตว์กันแต่เป็นพี่ผู้ชายอุ้มลูก
อุ้มลูกหันหน้าไปนะครับป้อนผักบุ้งให้ควาย
ข้างหลังเป็นอูดฮะอูดกัดกรวบ

วันนี้ขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์เพื่อเตือนภัยนะคะ
สำหรับผู้ปกครองที่พาลูกๆไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ

ป๊าและก็น้องเนี่ยกำลังให้อาหารควายกันอยู่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีการเซลฟี่หรือถ่ายรูปใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ซึ่งป๊าป๊านะคะจะอุ้มน้องด้วยมือซ้ายค่ะ
แล้วมือขวาเนี่ยก็จะให้ผักบุ้งควายอยู่ค่ะ

อูฐยื่นหน้าออกมาจากทางไหนก็ไม่ทราบค่ะ

ทำให้หูขวาด้านบนนะคะแหว่งไปค่ะ

เล่าประสบการณ์ที่ครอบครัวไปเที่ยวสวนสัตว์แห่งหนึ่งครับ

นี่เหมือนกับเป็นสวนสัตว์ในวัดนะพี่เบิร์ต
นี่นี่สวนสัตว์นี้นะอยู่ที่สมุทรสงคราม

นี่แหละครับนายวรชัดบริบูรณ์อายุสามสิบสองปี
พี่ที่ถูกอูดกัดหูพี่เขาขายส้มโออยู่นะ
นะครับมีอาชีพขายส้มโอโอ้โหดูดิ

เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็น ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ที่ผ่านมาก็พาครอบครัวไปเที่ยวสวนสัตว์ดังกล่าว

เคยได้ยินว่าไอ้อูดที่นี่มันกัดคนมาแล้ว

ช่วงนี้ให้อาหารควายเราก็จะเราถืออุ้มลูกไว้ข้างซ้ายครับ

แต่อยู่ดีมันก็มีเสียงแบบ

แล้วมองไปเห็นทางทางที่ขวาที่เป็นกรงอูฐ

จากนั้นก็ส่งตัวไปฉีดเซรุ่มครับ

ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องทำแผลอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ
พี่วรชัดก็เลยฝากเตือนนักท่องเที่ยวก่อน

ขออภัยครับเวลาไปให้อาหารสัตว์เนี่ย
โดยเฉพาะอูดเนี่ยอูดอูดอะไรยาวดอม
คอยาวนะครับมันก็ยื่นคอมาดิ

ทำที่กั้นไม่ให้อูดมันยื่นคอออกมาได้
แล้วทำป้ายเตือนให้ชัดเจนเพิ่มกว่านี้หน่อย
แต่คืออันนี้ป้ายที่ติดอยู่ขาวนั่นน่ะคุณผู้ชม

อย่าหันถ่ายรูประวังอูดกัด

อ๋อเหรอ ใช่ซึ่งเอาจริงคือน้ำแข็งเคยไปให้อาหารอูฐ

นี่ไงเห็นไหม อย่าหันถ่ายรูประวังอูด
คุณผู้ชมคงนึกถ่ายรูปหันยังไงคืออย่างนี้คุณผู้ชม

เป็นอูฐ ดูผมผมอุ้มลูกอยู่

พอเซลฟี่ปั๊บไม่ได้ระวังข้างหลังไง
เดี๋ยวมันก็โมโหได้ไหม เดี๋ยววันนี้ชื่อมันเหรอ
ชื่ออะไรดอม เด้าอะไรวะ เด้าเด้าเห รอ เอ้ยอ ย่าอ่านทีคำเดียวเด้มันชื่อสองพยางค์ เด้าเด้า เออ ชื่ออูฐครับอูฐชื่อ เด้าเด้า นะครับก่อนจะไปฟังอูฐเอ้ยไม่ไปฟังอูฐก่อนไปดูเรื่องอูฐดูคนที่มาชี้แจงก่อน นายสมศักดิ์แช่แท้โคเป็นคน เด้าเด้าอะไรสักเด้าเด้า เออเด้าเด้า ไม่ใช่ เดาเออ อืมค่ะ
ดูแลวัดบางกุ้งเหตุเกิดที่วัดบางกุ้งนี่แหละนะไป

ท่องเที่ยวบางคนให้อาหารอูดแล้วอยากได้รูปสวย
ยื่นใหม่ไอ้อูดไอ้เด้าก็ยังไม่ได้กัด
ยังไม่ได้กัดเสร็จปั๊บมันหงุดหงิดหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวหันไปหันมาไม่ให้เข้าปาก

ก็คือไปยื่นผักผักบุ้งให้ให้อาหาร
ควายที่อยู่ใกล้กับคอก อูฐคาด ว่า เนี่ยครับ นี่ฮะ คาดว่าน่าจะนะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง ข้อ ควายอยู่ เมื่อกี้นี้ เออ
คิดว่ามาให้มันด้วยหรือเปล่าก็เลยโน้มคอไปแต่ไม่ถึงผักบุ้ง
ก็เลยงับหูซะก่อนนะครับเอาหลังเกิดเหตุสวนสัตว์ก็เปลี่ยนป้ายคำเตือนให้ชัดเจน
เขาบอกว่าโอ้โหคราวนี้คมชัดตัวใหญ่อ่านง่ายสะดุดตา
ครับ ห้ามหันหลังถ่ายรูประวังอูฐกัด นะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าจะสร้างรั้วตะข่ายให้สูงขึ้นด้วยอืม
นะครับเพื่อไม่ให้อูดมันยื่นคอยาวออกมา
คือมันไม่ได้มีแค่คอที่ยาวไง ไอ้รูปปากมันยาวด้วย อ่าใช่ ใช่
แล้วเวลาเราเอาผักบุ้งใกล้หูเราอะ เด้า นะครับมันชื่ออะไรนะ เด้าเด้า เด้า
มีทั้งปากที่ยาวแล้วคอที่ยาวดอมจะบอกแบบนี้ใช่ไหม
เด้าครับนะฮะชื่ออูดครับ